กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าคุณพ่อป้ายแดงณจุดนี้มีหลายคนจ

เยอะจริงแต่ถ้าจะให้หลับตาปุ๊บคนแรกที่ดิฉันนึกได้เลยนะคะอยู่ในหัวใจ
ใครอะ หลับตาแล้วเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยเนี่ย เอ้ยหัวใจอยู่ อยู่ในหัวใจตื่นคุณบี้ทัศภาคนั่นเองเออเขามี
ความเห่อลูกจริงลูกเขาน่ารักน้องเป่าเป่านะ โพสท่าเป็นตั้งแต่เด็ก เออไหนลองทำซิ ดีนะที่กล้องมาสูงเมื่อกี้คือน่าเกลียดจริง เล่นมาก แลบลิ้นตั้งแต่หนึ่งวันสองวัน น่ารักเห็นปะ
แต่ว่าลูกคุณบี้น่ารักจริงไปดูกันค่ะ
ครองตำแหน่งคุณพ่อป้ายแดงมาได้ หกถึงเจ็ด วัน

ก็ออกอีเวนต์ร่วมงานครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีโรงพยาบาล
ที่น้องเป่าเป่าลืมตาดูโลก
โดยนอกจากจะมาแชร์ประสบการณ์ในฐานะคุณพ่อมือใหม่แล้ว

หลังมีลูกสาวเพิ่มมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวด้วย
โดยเฉพาะทางด้านภรรยาสาวไซมินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์

เพราะน้องเป่าเป่าหรือเด็กหญิงพอลีน่า
ชื่อจริงที่คุณพ่อบี้ให้เหตุผลว่า
ชื่อลูกสาวคนแรกอยากให้ดูเป็นหมวยอินเตอร์นั้น
อารมณ์ดีมีความเทลนด์จนพากันงงทั้งพ่อและแม่
ทะลุหลักแสนไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็ก็ยังตื่นเต้นอยู่
กิ๊บเขาต้องให้นมตลอด
ตอนตอนนี้ก็เขามีความสุขมาก

แต่ละรูปที่ได้มานี่เราก็งงเหมือนกันนะว่า

มันบอกไม่ได้อะมันบอกไม่ถูก
เพาะแล้วครับลูกชื่อพอลิน่าครับ

อีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าสมบัตินะ

ซึ่งมันอยู่ด้วยกันพอริน่าชีก็
ก็เพราะดีครับ ถามถึง ไอ จี นิดนึงยอด follow ก็หลักแสนกว่า แล้ว ทะลุแสน แล้ว follow
ใช่ ขอบคุณทุกคนครับ
ไม่ต้องอะไรมากแต่ว่ากิฟเขาก็บอกบอกว่า
เออลองตั้งให้ดูลูกสิจะได้ไม่
แต่รูปของลูกนี้เวลาโตขึ้นมาเขาจะได้เห็นอะไรอย่างนี้
แต่เห็นคุณพ่อมือใหม่ปลื้มปริ่มยิ้มไม่หุบแบบนี้
ก็ใช่ว่าจะเหอลูกสาวจนของงดลุยงานในวงการบันเทิงนะคะ
เพราะเจ้าตัวยืนยันว่ายังรับงานตามปกติ
ขอทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวในการเมคมันนี่ค่ะ